คุณผู้ชมคะข่าวที่เคยนำเสนอไปกรณีที่เด็กชายสิบขวบเนี่ยบอกว่าทนไม่ไหว
โดนพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายก็เลยตัดสินใจหนีขึ้นรถไฟ
จากกรุงเทพมาปากช่องความคืบหน้าล่าสุด
ทางพ่อเลี้ยงกับแม่เนี่ยก็ไปตามลูกนะแล้วเด็กเนี่ยสรุปคือไม่ได้โดนพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายนะคะ
แต่ว่าที่เด็กอ้างไปแบบนั้นว่าโดนพ่อเลี้ยงทำร้ายเนี่ยเพราะว่าเด็กไม่อยากกลับบ้าน
เรื่องนี้ในเพจหนึ่งสองสามคนดีมีน้ำใจเขาโพสต์เอาไว้ค่ะ
ระบุว่าช่วงเที่ยงวันก่อนก็คือหมายถึงเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมเนี่ยนะคะ
ตำรวจรถไฟเนี่ยพบเด็กชายอายุสิบขวบที่ชานชาลาสถานีรถไฟปากช่องที่โคราชนะคะ
ทีนี้ก็เลยประสานตำรวจให้รับเด็กไปตามหาพ่อแม่หน่อย
แล้วสังเกตอาการดูว่าน้องมีรอยเขียวช้ำที่ศีรษะ
อันนี้เป็นแผลเหมือนกับน้องเขาเคยหัวแตกมาก่อนมันก็เป็นแผลตรงนี้ผมไม่ขึ้น
แล้วตาทั้งสองข้างของน้องก็มีรอยเขียวช้ำลำตัวก็มีรอยเขียวช้ำ
ก็เลยพาเด็กไปตรวจร่างกายเห็นที่เขาน้องไหมคะนั่นน่ะคุณผู้ชม
ทีนี้ก็เลยประสานเจ้าหน้าที่จิตวิทยามาคุยกับเด็ก
สุดท้ายเนี่ยเด็กก็ค่อยๆบอกกับเจ้าหน้าที่ บอกว่าผมเนี่ยโดนพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกาย
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะทั้งพ่อเลี้ยงทั้งแม่ของน้องวัยสิบขวบที่หนีออกจากบ้านเนี่ยนะ
ก็มารับตัวน้องวัยสิบขวบพ่อเลี้ยงก็บอกว่าผมไม่ได้ทำร้ายร่างกายลูกเลี้ยง
ตามที่เด็กบอกเลยผมเนี่ยเลี้ยงลูกคนนี้มาตั้งแต่เขาสามขวบรักเหมือนลูกแท้
และไอ้พวกร่องรอยบาดแผลต่างๆเนี่ยมันเป็นแผลที่เด็กสิบขวบคนนี้ทำร้ายตัวเองอะ
น้องก็ทำอะไรรู้บ้างไม่รู้ไหมคุณคือกระโดดลงจากรถ ขี่รถจักรยานล้มเอาหัวโขกกำแพง
แล้วเนี่ยค่ะเด็กชอบหนีออกจากบ้านแบบนี้หลายครั้งแล้วพ่อเลี้ยงบอกว่าตามตลอดเลยนะ
คือเด็กเขาก็จะสร้างเรื่องราวให้คนอื่นเข้าใจว่าโดนพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกาย
แล้วก็รับตัวน้องกลับบ้านเตรียมจะนำตัวน้องไปหาจิตแพทย์แล้ว
เอาฟังเสียงพ่อเลี้ยงหน่อยค่ะ
ไม่จริงครับผมเพราะว่าน้องเนี่ยเขาสร้างเรื่องขึ้นมา
เพื่อที่จะได้มาหาเพื่อนเขาที่นี่เพราะเขาเคยอยู่ที่นี่
เราเคยลงไม้ลงมือตีครับเพราะว่าเอามีดจะฟันน้อง
จะเอามีดแทงแม่ ทำแบบนี้มันเกินเด็กผมก็ต้องตี
เพราะคนเราเลี้ยงดูเขาแล้วเราก็ต้องดุต้องตีบ้าง
แต่ไม่เคยตีพร่ำเพื่อเพราะผมเหล้าเบียร์ผมไม่กิน สูบบุหรี่อย่างเดียวครับ
การบ้านไม่ทำไม่ตีครับสอนไม่เข้าใจสอน
ถ้าถึงขั้นกับจะทำร้ายแม่แทงแม่ตีน้องก็

ขณะที่เด็กสิบขวบคนนี้บอกว่าที่เหนียวจากบ้าน
เพราะว่าไม่มีความสุขอยากมีชีวิตอิสระ
แล้วก็อยากมาหาเพื่อนที่ปากช่องก็ตัดสินใจครับ
นั่งรถเมย์ไปที่หัวลำโพงแล้วก็ขึ้นรถไฟต่อ

แล้วก็เมื่อมีคนถามก็บอกว่าถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกาย
เพราะว่าไม่อยากกลับไปอยู่กับพ่อเลี้ยงกับแม่อีก
ส่วนเรื่องที่ชอบทำร้ายตัวเองนั้นเพราะว่าไม่พอใจที่หนีออกจากบ้านไม่ได้นะครับ
ฟังเสียงน้องไปแล้วน้องเขาก็ขอโทษครับขอโทษครับเนี่ยนะคะ
ส่วนแม่ของน้องก็บอกกับลูกนะ
หลังจากที่ลูกขอโทษเนี่ยแม่ก็บอกว่า
ลูกแม่เนี่ยไม่เคยโกรธไม่เคยเกลียดลูกเลยนะ
แม่ไม่อยากให้ลูกคิดว่าตัวเองเป็นภาระ
คือให้อภัยตลอดเลยเอาฟังเสียงคุณแม่หน่อยค่ะ อย่าคิดว่าเป็นภาระ อย่าพูดคำนี้เด็ดขาดแม่ให้ความอบอุ่นทุกคนก่อนนอนทุกวันเราก็บอกรักกันทุกวันถูกไหม นะแม่รักหนูหนูจะเกลียดแม่ไงแม่
รักหนูเหมือนเดิมลูก รักสุดหัวใจเลย รักจนไม่มีเวลาดูน้อง นะ ทำไมเขาถึงเกลียดเราอะ เพราะเราเขาบอกว่า เลิกเลิกกับพ่อ เขาอยากให้เราไปคืนดีกับพ่อเขา
คือมันเป็นไปไม่ได้ที่แบบจะต้องมาคืนดีกันอะไรอย่างนี้
ยังเป็นเพื่อนกันได้ทุกวันนี้เราคุยกันได้เราอะไรกันได้
แต่คือถ้าจะให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมคือมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่อะค่ะ
มันไม่สามารถไงต่างคนก็ต่างมีครอบครัวใหม่แล้ว
เขาก็มีลูกใหม่เมียใหม่เราก็มีอะไรใหม่แล้ว
คือคุณแม่พยายามอธิบายทั้งกับผู้สื่อข่าว

เพราะว่าอะไรน้องอยากให้พ่อกับแม่กลับมาดีกันเหมือนเดิม

แต่แม่ก็พยายามอธิบายเหตุผลว่าที่เลิกกับพ่อของลูกไป
คือมันมีเหตุที่ไปด้วยกันต่อไม่ได้

คือบางทีเรื่องแบบนี้พ่อแม่เวลาที่เลิกกันแล้ว

คนที่สำคัญที่สุดต้องทำให้เขาเข้าใจด้วยก็คือลูก
ใช่ต้องอธิบายไม่ให้เขามีปมในใจนะฮะ